ควีนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของเพจแหม่มโพดำ

ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ประดุงความยุติธรรม
เพราะว่าเธอนั้นรับเรื่องที่คนไปขอให้ช่วยเยอะแยะมากมาย

วันนี้เป็นตอนที่สองจะให้คุณผู้ชมนั้นได้รู้จักเธอมากขึ้น
ถึงชีวิตของเธอว่าชีวิตของเธอนั้นเป็นอย่างไร

อ่า
ปัจจุบันคุณสัดส่วนส่วนสูงน้ำ
หนักอายุเท่าไหร่ควีน โอ้ยสัดส่วนไม่บอกเว้ยแกจะบ้าเหรอ อายุ

ไหร่ อายุยี่ยี่สิบสี่กำลังจะยี่สิบห้าก็จะเป็นจเพศเนี่ยความเดือดร้อนเลยเข้ามาเยอะ สูงต่ำดำขาว
ก็ผิวขาวนะ สถานภาพ
เป็นไง อายุยี่สิบห้าแต่งงาน แต่งงานแล้วค่ะ
แล้ว ใช่แต่งตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็ก็ก็แบบ คบกันมาตั้งแต่นานแล้วอะค่ะก็เลยแต่ง พอพูดเรื่องคู่นี่ก็
Soft เลยเนาะ ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นคนเอ่อเป็นคนรักผัวค่ะ หล่อไหมหล่อดิแฟนตัวเองก็ต้องชมอยู่แล้ว หล่อไหม
ปัจจุบันทำงานอะไร ปัจจุบันเอ่อทำงานคือเล่นหุ้นอะค่ะ ไม่ต้องกลัว คือสถานภาพทางการเงินนี่คืออยู่สบายทั้งชาติเอางี้แหละ

เล่นหุ้น เอ้าจะโม้ทำไมอะก็เล่นจริงก็บอกแล้วรายได้ดีไม่ต้องกลัวยังไงก็คือฐานะโอเคอะค่ะไม่ต้องกังวลเรื่องเรื่องที่จะมาหาผลประโยชน์จากในเพจอะไรเงี้ยเราแค่อยาก
ตอบแทนคืนอะไรให้สังคมบ้าง นี่
นี่หนึ่งเงื่อนไขที่ควีนตั้งก็คือกับผมอะนะฮะ

เนื่องจากเสียงของ Queen ใครฟังแล้ว อาจจะมีคนจำได้ได้ยิน

ไม่มีไม่มีสังกัดไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นแต่

มันก็เด็ดนะเพราะฉะนั้นเราก็ save ตัวเองไว้ดีกว่าป้าตัวเอง

ไม่ทุกคนหรอกไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นก็พอมีคนรู้จักบ้างอะ ตอนนี้ผม

ภาพเนี้ยคืออาจารย์เป็นนักวาดภาพที่ดังพอสม
ควรในเมืองไทยเขาติดต่อมาขอวาดให้ เราก็บอกคอนเซ็ปต์ไปว่าขอจิกจิกหน้าตาที่มันดูทรงแล้วมีทรงผมมีความเป็นดอกโพธิ์ดำอะค่ะ อืม อ๋อ

ถ้าคุณมีเหตุผล คุณต้องการคุย คุณต้องการชี้แจงได้

ปะ เอามาพันล้านยังไม่เอาเลยปิดเพจง่ายกว่า คือเราไม่ได้ต้องการอยากได้อยากมีแล้วอะค่ะ สมมติเราขับรถญี่ปุ่นคันหนึ่งหรือเราไปขับแลมโบกินี่อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างมันก็ถึงที่หมายเหมือนกัน คือเราไม่ได้มีความโลภความอะไรตรงนั้นอะ

จะสร้างเรื่องทำไมเอาง่ายๆถ้าเกิดจะซื้อลัมโบกินี่ก็มีปัญญาซื้ออะ

มากจริง จริงๆทำเพจขึ้นมาเพื่อให้คนได้รับรู้ว่ามันมีคนดีอยู่เยอะนะเว้ยในสังคมที่แม่งเลวร้ายเนี่ยมีคนที่พร้อมจะช่วยคุณ พร้อมที่จะทำดีๆต่อกันอะไรเงี้ยใน

มันก็ยังมีเงาสว่างแล้วน้ำจะเหนือจุดนั้นมากกว่า

ในฐานะที่คุณเห็นการเปลี่ยนแปลง
หรือเห็นปัญหาของสังคมมีคนมาบอกคุณทุกวันนะฮะ ถ้าถามเรานะเราที่มุมที่เราอยากให้ให้ท่านมองมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการรักษาพยาบาล อืม
ก็จะมีคนมาลงโฆษณาก็เอาเงินจากโฆษณา

ฮะ จริงไหม เพ้อเจ้อจะเอาไปทำไม ปกติมีแต่เสียเงิน

สาบานให้มีอันเป็นไปเลย ถ้าเพจแหม่มโพธิ์ดำนำเงินแม้แต่บาทเดียวเอาแบบมาหาผลประโยชน์ให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยให้ตายเลยเพจนะเต็มที่สมมุติถ้ามีเงินโฆษณาทำของขึ้นมาและนำไปแจกลูกเพจอันนี้มี

ผ่านไปแล้วในการรู้จักตัวตนของควีน

ของเพจแหม่มโพดำเธอชัดเจนนะว่าเธอมีเงินอยู่แล้ว
เธอจะซื้อลัมโบกินี่ขับก็ได้
แล้วเงินเนี่ยเธอยืนยันว่าเธอไม่เคยไปเอาเงินมาใส่ตัวเอง

เพราะถ้าเกิดว่ามีขอให้ตายเลยโอ้โห